วันนี้เสื้อสีชมพูเปิดขายไปแล้ว
รอบนึงหมดเร็วมากนี่เปิดขายอีกรอบ

หลังจากที่สโมสรนำมาวางจำหน่ายรอบที่สอง
ซึ่งการเอามาวางขายครั้งนี้นะคะ
ก็ขายที่ ร้านขายสินค้าที่ระลึกหน้าสนามนะคะ
แล้วก็หมดภายในสองชั่วโมงค่ะ

เจ้าของเสื้อสีชมพูในราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท

เคยวางจำหน่ายไปแล้วหนึ่งครั้ง
เป็นล็อตแรกค่ะวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะ

วันเดียวยังไม่ถึงก็หมดภาย

จะออกมาจำหน่ายเอาใจแฟนฟุตบอลอีกครั้งนะคะ

นัดแรกในวันที่ห้ามีนาคมนี้ค่ะ